เหตุการณ์นี้นะครับที่ชนบุรีครับผู้ชายคนหนึ่งเขาไปจอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่อยู่
อยู่มีคนขับรถเก่งที่ต่อท้ายเนี่ยลงมาจากรถ
วิ่งมาทำร้ายใช้มีดจ้วงแทงตั้งหลายครั้ง
คือเห็นจากภาพเนี่ยโอ้โหถ้าดูไกลเนี่ย
ไม่ตายก็ต้องแบบเลี้ยงไม่โตอะสุดท้ายแทงไม่เข้าเลยนะฮะท่านผู้ชมครับไปดูนะฮะ
นี่ฮะเห็นไกลอยู่ตรงฝั่งนู้นนะฮะ
คือรถก็วิ่งเนี่ยไปตามปกติแต่คันนี้เนี่ย

สักสามครั้งได้นะฮะ
แต่ไม่เข้าเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คนที่ใส่เสื้อสีขาวที่ขี่จักรยานยนต์ที่ถูกแทงเนี่ยนะฮะ
ชื่อคุณเอกมลนะครับอายุยี่สิบห้าปี
ถูกคนขับรถเก๋งที่เป็นผู้ชายเป็นรถเก๋งสีบรอน
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนลงจากรถมาใช้มีดจ้วงแทงใส่หลายครั้ง
เท่าที่เห็นจากภาพนี้ก็สองสามครั้งแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถเก่งแล้วก็ขับหนีไป
ไปทางโรงเรียนเซนต์ปอคอนแวนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มสองกุมภาพันธ์ที่สี่แยกไฟแดงเก้ากิโล ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรี
นี่นะฮะเราไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
มีคนเห็นเหตุการณ์นะครับเขาบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาก็จอดรถติดไฟแดงอยู่
แล้วได้ยินรถเก๋งคันหนึ่งบีบแร่เสียงดังมาก
ตัวของคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเขาก็เลยหลบให้
ไม่รู้ว่าเขาจะรีบหรือมีเหตุอะไรเขาก็หลบให้
แต่อยู่รถเก๋งคันนี้คนขับกลับลงจากรถแล้วคว้ามีดไปด้วย
แล้วเนี่ยฮะก็วิ่งไปหาคนขี่จักรยานยนต์เสื้อสีขาว
ซึ่งจอดอยู่ด้านหน้าคนที่เล่าให้เราฟังค่ะแล้วก็ตามภาพเลยฮะ

พอดีผมจอดรถติดไฟแดงอยู่ครับ ผมกำลังจะไปส่งอาหารครับ
แล้วคราวนี้ผมเห็นรถเก่งนะครับ เขาบีบแต่ผมก็เลยหันไปมองครับ
แล้วสักพักหนึ่งผมหันไปอีกทีหนึ่งก็เห็นเขาหยิบอะไรไม่รู้ครับ
ใส่เสื้อสีขาวครับ ส่วนพ่อหนุ่มผู้ชายเสื้อขาวคนนี้คุณเอกมลอายุยี่สิบห้าปี นี่ฮะ
ต้องคุยกันหน่อยแหละทั้งสาเหตุแล้วก็แหมหนังเหนียวหรือยังไง
คุณเอกมลบอกว่าตอนเกิดเหตุติดไฟแดงอยู่หน้ารถเก๋งนะ
คันที่มาทำร้ายนี่แหละรอสัญญาณไฟเขียวอยู่ไม่รู้ว่าคู่กรณีเนี่ยรีบอะไรนักหนา
บีบแร่ไล่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ คือทุกคันเขาก็หลบให้หมด
คุณเอกมลบอกผมก็หลบนะไม่ใช่ไม่หลบผมก็หลบ
แล้วนี่เขาเปิดแผลให้ดูนะฮะแต่ไม่รู้ว่าคู่กรณีโมโหอะไร
บีบแร่ไล่เขาเพราะเขาหลบให้ไม่ไปจอดรถลงจากรถแล้วเดินมาหาเขา
แล้วใช้มีดแทงใหญ่เลยนะฮะทั้งที่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันด้วย
โชคดีที่แทงไม่เข้า ส่วนที่แทงไม่เข้าเลยเนี่ยคุณเอกมลเชื่อว่า
เป็นเพราะบารมีหลวงพ่อพัฒน์เกจิชื่อดังอายุร้อยปีแห่งวัดห้วยด้วน
ที่จังหวัดนครสวรรค์หรือเปล่านี่ฮะเขาห้อยคออยู่นะครับแล้วก็ศักดิ์ด้วยนะฮะ
รอยสักต่างต่างตามร่างกายเขาด้วยนี่ครับ
แล้วก็ตูดรถมอไซค์ผมมันโผล่ออกมาเลนเขาเลนซ้ายหน่อยหนึ่ง
เขาก็บีบแต่ไล่ ไล่ประมาณ สามสี่ คันหลบหมดเลยครับพี่เป็นไรพี่เป็นไรผมก็เลย
มีปากเสียงกันนิดหน่อยแต่ผมกำลังจะขึ้นรถกลับ
เขาก็วิ่งเข้าไปเอามีดในรถออกมาแล้วก็จ้วงแทงครับ
ก่อนหน้านี้เราเราไปมีเราเคยรู้จักเขามาก่อนไหม ไม่ครับไม่รู้จักครับ
เราคิดว่าเกิดจากอะไรครับ น่าจะว่าบารมีหลวงพ่อพัด

ติดตัวไว้ตลอดครับติดตัวไว้ตลอดใช่ครับไม่ได้เอาออกจากกระเป๋าเลย

ก็ไม่แน่ใจครับ ใช่ครับ
โชคดีมากแทงไม่เข้านะฮะ
แต่มีรอยอยู่นะฮะยังมีรอยอยู่นะครับ
นี่ฮะนี่เหมือนรอยขูดอะนะ โอ้โหแต่ถ้าเข้านี่
ก็ดีแล้วที่ไม่เข้าค่ะหรือว่ามันอาจจะโดนแค่ ปลายๆไม่ได้โดนเต็มๆหรือเปล่าใช่ไง ดูสิ
คือถ้าเข้านี่เรียบร้อยเลยนะ จุดสำคัญเลยอะ
ตอนนี้สพศรีรชากำลังตามตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะถ้าท่านรู้ข่าวตัวเอง
แล้วยังไงไปหาตำรวจสพศรีรชาหน่อย
เหตุผลก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ล่ะ

แต่คุณลงจากรถเอามีดไปวิ่งไล่แทงเขาอย่างนี้เนี่ยโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ